คุณผู้ชมคะพาไปเที่ยวกันบ้างดีกว่านะคะ
เพราะว่าวันหยุดยาวตอนนี้หลายคนแบบ
อยากหาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพมหานคร

เป็นตลาดน้ำเก่าแก่ดั้งเดิมค่ะคุณ
ชื่อว่าตลาดน้ำท่าคา
อยู่ที่สมุทรสาครนี่เองนะคะ

มีการจัดนิทัศกาลภาพวาดของกลุ่มศิลปิน
ที่น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ

เหมาะกับการหาของกินอร่อย
นี่เลยค่ะก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่กันนะคะ
ตลาดน้ำท่าคาอยู่ในอำเภออัมพวาที่สมุทรสงครามนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
เขารออยู่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปสัมผัสอากาศเย็นเย็นอากาศร่มรื่นกลางสวนมะพร้าวเลยนะคะที่ตลาดน้ำท่าคาเนี่ยเป็นตลาดเก่าแก่ดั้งเดิมอ่ะนะในอดีตเนี่ยเป็นตลาดนัดทางน้ำเขามีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันโดยชาวประมงพื้นบ้านบริเวณปากอ่าวแม่น้ำแม่กรองนะคะจะมีการนำอาหารแห้ง

ของกลุ่มศิลปินทิ้งถ่วงอาร์ตกรุ๊ปเขาจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า รายได้จากการเก็บค่าเข้าชมค่ะส่วนหนึ่งก็จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าค่ะ สำหรับภาพวาดนะคะที่นำมาจัดแสดงส่วนใหญ่เป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาล
ที่เก้าในพระอิริยาบถต่างๆนอกจากนี้ก็ยังมีภาพวาดเป็นพื้นไก่แล้วก็เสือด้วย ภายในงานยังมีการสอนการพิมพ์ภาพจากบล็อกไม้ บนเสื้อด้วยนะคะ นิทรรศการนี้เขาจะจัดแสดงทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์รวมทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยครับ อ่าฮะ จะมียาวๆไปจนถึงวันที่สามมกราคมปีหน้าเลยนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครอยากจะไปเที่ยวก็ลองไปกันได้เลยนะคะ ครับ